คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้ต้องส่งกำลังใจเยอะๆให้กับพี่แหวนทิติมา
ร็อกเกอร์ในตำนานเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพี่แหวนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
เพื่อเตรียมที่จะรับการรักษามะเร็งนะคะที่ตอนนี้ลุกลามไปที่กระดูกแล้วค่ะ
โดยนายบัญเจิดกรุงเกษมสามีนะคะได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
พี่แหวนทิติมาเข้าโรงพยาบาลมาได้เกือบ๑สัปดาห์แล้ว
ซึ่งมารักษาตัวตามที่แพทย์นัด
จำเป็นต้องพักรักษาตัวเพื่อให้สภาพร่างกายพร้อมอย่างเต็มที่
เนื่องจากตอนนี้มะเร็งได้ลุกลามไปที่กระดูก
จำเป็นต้องทำร่างกายให้พร้อมเพื่อรับการรักษา

ตอนนี้แพทย์สั่งงดเยี่ยมเด็ดขาดนะคะ

แต่ยืนยันว่าภรรยายังกำลังใจดี
และขอบคุณพี่น้องในวงการและแฟนคลับที่ส่งกำลังใจมาให้ค่ะ โดยเมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐได้ติดต่อไปยังสามีของพี่แหวนทิติมาอีกครั้ง
ความคืบหน้าอาการป่วยเบื้องต้นยังไม่พร้อมเข้ารับการให้คีโมต้องรอให้ร่างกายแข็งแรงกว่านี้ก่อนนะคะ
และภรรยาเองก็รู้สึกปราบปลื้มใจที่แฟนเพลงแสดงความเป็นห่วงค่ะ
ยืนยันว่ายังมีจิตใจที่เข้มแข็งพร้อมสู้กับโรคภัยในครั้งนี้ค่ะ
ซึ่งหากคุณผู้ชมยังจำกันได้ก่อนหน้านี้
แหวนทิติมาเคยออกมายอมรับว่าตัวเองป่วยมะเร็งเต้านมระยะที่สอง ใช่ค่ะ
เข้ารับการรักษาด้วยการผ่าตัดและทำคีโมบำบัด
จะหายดีไปเมื่อปีก่อนแล้วก็ได้มาร่วมในรายการบันเทิงไทยรัฐของเราด้วยนะคุณ

แล้วก็มาพบว่ามะเร็งได้ลุกลามมาที่กระดูก
ต้องเข้ารับการรักษาอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีหลายกระแสนะคะบ้างก็บอกว่า
ตอนนี้เนี่ยพี่แหวนทิติมาอาการสุดหนัก
แต่ทางด้านคุณสามีเขายืนยันนะคะว่าตอนนี้
แหวนยังสามารถที่จะรับประทานอาหารได้
ยังมีการพูดคุยสื่อสารได้กับคุณสามีอยู่นะคะ
อาการในตอนนี้ก็คือเบื้องต้นก็เตรียมพร้อมเข้ารับการรักษาอาคีโมนั่นเอง

แหวนเคยมาร่วมรายการบันเทิงไทยรัฐของเรา

แหวนเขาดูแลสุขภาพตัวเองดีมากนะคะ

กำลังใจดีมากอย่างที่คุณสามีเขาได้ยืนยันออกมานะครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมเองสามารถที่จะส่งกำลังใจได้นะ
ส่งให้พี่แหวนผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีของเรา
ว่าทุกกำลังใจส่งไปถึงพี่แหวนอย่างแน่นอน

สู้นะคะทั้งครอบครัวเลยนะคะ